ทีนี้มาดูยังมีเรื่องราวของสัตว์เหมือนกันอันนี้เกิดเป็นอุบัติเหตุ
หญิงสาววัย สามสิบสี่ ปีเขาก็ขับรถพาครอบครัวกลับจากงานฉลองวันเกิด
แต่จู่มีกวางตัวใหญ่ด้วยคือพุ่งตัดหน้ารถเลย
เบรกไม่ทันค่ะก็เลยทำให้ชนเจ้ากวางตัวเนี้ย

เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบซากของกวางเพศผู้ที่ตายจมกองเลือดอยู่ริมถนน
ใบหูข้างขวาของมันเนี่ยจะเห็นว่ามีแผ่นพลาสติกสีเหลือง
ซึ่งมีหมายเลขกำกับ หนึ่งห้าหกขีดหกหนึ่ง เนี่ยนะคะ
คนที่ขับรถชนกวางคือนางสาวกัญญนัทเขียววิจิตรอายุ สามสิบสี่ ปีชาวราชบุรี
ในรถคันนี้เนี่ยมีทั้งเด็กแล้วก็หญิงวัยกลางคนที่ยังอยู่ในอาการตกใจนะคะ
ก็นับว่ายังโชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บกันล่ะค่ะ
จากการสอบถามเบื้องต้นก็ทราบว่านางสาวกัญญาณัทเนี่ย
กำลังขับรถกลับบ้าน
หลังจากไปกินอาหารเลี้ยงวันเกิดกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองราชบุรี แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุบนถนนสายบายพาสเลี่ยงเมืองตำบลพงสวายอำเภอเมืองราชบุรี พบมีกวาง
กระโดดออกมาตัดหน้ารถกระชั้นชิดมากนะคะทำให้เบรกไม่ทันพุ่งชนกวางตายคาที่เนี่ยแหละค่ะ
คือจริงถ้าเราเจออะไรตัดหน้าบางทีมันก็ไม่ควรเบรกกระทันหันด้วย
เพราะว่ารถอาจจะหมุนและอันตรายแล้วนะคะ
นายทรงฉัดประคันพานนท์หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาประทับช้างบอกว่า
กวางที่ตายเนี่ยไม่ใช่สัตว์ป่าคุ้มครองแต่เป็นกวางพันรูซ่า
เป็นกวางเลี้ยงเพื่อไว้ขายเนื้อค่ะคาดว่ามันน่าจะหลุดจากฟาร์ม
หรืออาจจะมีการขนย้ายสัตว์มาตามถนนเหมือนกันก็เลยทำให้เจ้ากวางตัวเนี้ย
ตกลงจากรถแล้วก็จะมีการเร่งสืบสวนหาที่มาของเจ้ากวางตัวนี้ต่อไป
เพราะมันมีการยิงแท็กติดที่หูอยู่ด้วย ค่ะ มันหลุดมาจากไหนนะ